ใจให้กับนักกีฬาวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะคะ
แข่งขันกันที่โคราชนะคะซึ่งหนึ่งนักกีฬาที่เจ็บไปนานเหมือนกันนะ
ปีแล้วก็นี่เพิ่งจะได้กลับมานะคะในทวนาเมนต์เอเชียนเกม
อย่างทักดาวนึกแจ้งเขาก็บอกว่าร่างกายตอนนี้ยังไม่เต็มร้อย
แต่ก็บอกว่า ก็กำลังจะตั้งใจแล้วก็อยากจะฟื้นฟูตัวเองให้กลับมาให้ได้นะคะ
ซึ่งทัศดาวนึกแจ้งก็อย่างที่ทราบกันว่าเป็นตำแหน่งบอลเร็วนะคะ
เป็นนักกีฬาที่เจ็บเข่าซ้ายไปนานเกือบสองปี
เพิ่งจะได้กลับมาในเอเชียนเกมนะคะแล้วก็ได้เหรียญเงินมาครอง
ซึ่งแนนทัศน์ดาวก็บอกนะคะว่าตอนนี้สภาพร่างกายยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อยค่ะ
แต่ว่าฟอร์มใจฟอร์มของตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะ
แต่แม้จะพอใจแต่ว่ายังมีอาการตื่นสนามอยู่เพราะว่าหายไปนาน
ก็มีกลัวว่าอาการบาดเจ็บจะกลับมากำเริบด้วยนะคะ
แล้วก็ขอกำลังใจจากแฟนแฟนกีฬาชาวไทยด้วยค่ะ
ติดตามชมกันติดตามเชียร์กันได้นะคะไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดนะคะ
ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสาม กันยายนนี้ทุกๆแมตช์ติดตามชมกันได้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ก็ยิ่งดีถ้าเราได้แชมป์ปิดท้ายเป็นทีมสุดท้าย
แล้วก็จะเป็นแชมป์นัดสุดท้ายของนักกีฬาหลายคน
ที่เราเห็นบนหน้าจอเมื่อสักครู่เนี่ยเพราะว่าเอเชียนเกมครั้งหน้าเขาก็เล่นไม่ได้แล้ว
รายการนี้ก็เล่นไม่ได้เหมือนกัน ค่ะก็เป็นกำลังใจให้พวกเธอกันด้วยติดตามผ่านไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นี่แหละค่ะ